สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุครับ
พบกับผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีกันเหมือนเช่นเคยครับ
และพิเศษสุดครับเราจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญเป็นธีมเกี่ยวกับโรงพยาบาลนั่นเองครับ
และแน่นอนว่าสถานที่ที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้
มักจะมีเรื่องเล่าจากคนต่างที่เข้าไปใช้บริการ
แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ด้านใน
และวันนี้แขกรับเชิญของผมพร้อมเป็นที่เรียบร้อยครับ

นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
สวัสดีคุณปลาครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะคุณ แจ็ค
ผมขออนุญาตเรียกพี่ปาดีกว่า
พี่ปลาครับวันนี้ผมได้เกริ่นไว้แล้วว่าจะมีการพูดคุย
เกี่ยวกับเรื่องของธีมที่มันเกิดขึ้นในโรงพยาบาล
ค่ะ เดี๋ยวถามความเชื่อส่วนตัวก่อน
โดยปกติครับเป็นคนเชื่อเรื่องผีมากน้อยขนาดไหนครับ
ส่วนตัวเนี่ยจะเป็นคนเชื่อเรื่องผีใช้ว่า เก้าสิบเก้า
เพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันเนี่ย
คือจะเห็นเรื่องราวลี้ลับมาโดยตลอด

ก็คือที่บ้านตามสไตล์คนบ้านนอกก็จะไม่ฉีดยา

แต่ด้วยว่าพ่อเลี้ยงเนี่ยเขาเป็นหมอ
เขาเรียกว่าหมอหมอหมอธรรม
คราวนี้ก็คือด้วยว่าเหมือนเราเหมือนเป็นลูกบุญธรรมเขาคนเดียวอย่างนี้ค่ะ
ระหว่างที่กำลังทำโรงศพรออะไรต่างอย่างนี้
พ่อเขาก็ทำมีทำพิธีของเขา
แล้วด้วยที่ว่าคุณแม่ก็คือยังอยากที่จะ

แม่ก็เลยบอกว่าไม่ว่าลูกจะกลับมาด้วยเป็นยังไงก็แล้วแต่
ขอให้ลูกฟื้นมาได้ไหมแล้วจะยกเราให้เป็นลูกของหลวงปู่ทวด

แล้วก็คราวนี้ระหว่างที่แม่บนบานสารกล่าวอะไรก็แล้วแต่
คุณพ่อเนี่ยก็อยู่ในห้องของของท่านก็คือทำพิธีกรรมต่างของแก

เราก็จะเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น
กำลังคุยกับผมใช้ภาษาชาวบ้านได้เลยใช่ไหมครับว่า

ตอนนั้นโทษนะฮะเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร
ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะเรียกว่าโรคปอดบวมอะค่ะ

ทุกคนเราเห็นจับชีพจรอะไรทุกอย่างทำโรงศพแล้วค่ะ
อันนี้เป็นผมเคยได้ยินได้ฟังมาหลายคนนะครับ
บอกว่าคนที่ตายแล้วฟื้นเนี่ย
มักจะกลับมาพร้อมกับพรสวรรค์พิเศษ
นี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ตัวของพี่ปลา
เห็นสิ่งที่เราเรียกกันว่าผี

เรื่องที่มีชื่อว่าจ๊ะเอ

ด้วยด้วยว่าคุณแม่เนี่ย
คาดหวังว่าอยากให้ให้ให้ลูกให้ลูก
ก็คือให้ตัวเราเนี่ยได้เรียนด้านการพยาบาล

แม่ขอได้ไหมให้เรียนสายการพยาบาลอย่างเดียว

ในสิ่งที่เราเห็นอะไรหลายอย่างด้วย
ได้ช่วยชีวิตคนด้วยได้ช่วยดูแลคนไข้ด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ

เรียนจบแล้วก็ได้มีโอกาสได้ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งทางใต้นะคะ
คราวนี้พี่ได้มีโอกาสอยู่
แผนกเขาเรียกว่าหอผู้ป่วยใน
ก็จะมีการขึ้นเวรเช้าบ่ายดึกอย่างนี้ค่ะ
แต่ละชั้นเนี่ยเขาจะมีการดูแลแบ่งคนไข้ไม่เหมือนกัน
เหมือนชั้นนี้จะต้องดูแลคนไข้ผ่าตัดนะ
คนนี้คนไข้เด็กนะอะไรอย่างนี้
แต่ส่วนของพี่เนี่ยจะเป็นส่วนของคนไข้อายุรกรรม
ซึ่งจะค่อนข้างที่หนัก

คนไข้จะต้องนอนโรงพยาบาลนาน

การสนิทสนมของคนไข้กับระหว่างเราที่ดูแล การที่ว่าเขาไม่มีญาติหรือว่าเอามามาไว้แค่ที่โรงพยาบาล ก็จะมีโอกาสได้รู้จักอยู่กับ
เคสหนึ่ง ขอใช้ชื่อว่าคุณศักดิ์นะคะเคสนี้คุณศักดิ์เนี่ย อายุตอนนั้นประมาณ

แต่คนไข้เคสนี้เป็นคนที่มีฐานะ

เป็นผู้ชายแบบเขาเรียกว่าสายเฮฮาปาร์ตี้อย่างนี้ค่ะ

หนักเข้าหนักเข้าก็เริ่มแบบรักษาไม่ค่อยหาย
คุณหมอก็เลยขออนุญาตที่จะ

รักการเฮฮาปาร์ตี้อะไรอย่างนี้ค่ะ

เขาก็จะกลับไปยาไม่ทานบ้าง

เขาเข้าออกเข้าออกโรงพยาบาลหนักเข้า

ร่างกายสุดหนักมากคือหนักแล้ว

คือเริ่มภูมิคุ้มกันที่บกพร่อง

คือจะมีแผลมีอะไรอย่างนี้

แต่ก็คือยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
เท่าที่ควรอาจจะมีเดินเข้าห้องน้ำบ้าง

คราวนี้เขาจะชอบพูดให้เราฟังว่า

เวลาผมอยู่ข้างนอกมีแต่คนรังเกียจผม
แต่พวกคุณเนี่ยเป็นนางฟ้าแน่เลย

ช่วยผมอาบน้ำเช็ดตัวก็คือทำทุกอย่างอย่างปกติ

ความสนิทก็เกิดขึ้นเหมือนเขาอยากทานอะไร

จะฝากเราซื้อหรือเราก็จะทำกับข้าวไปฝากเขา

คือเขารู้แล้วว่าเขาก็สุดหนักมาก
บุคลิกของเขาเป็นคนที่ขี้เล่นด้วยค่ะ
เหมือนเขาเข้าห้องน้ำอย่างนี้เวลาเขาเข้าห้องน้ำได้ใช่ไหมคะ
เราไปให้ยาหรือวัดความดันอย่างนี้เขาก็ชอบมา
จ้าเอทำอะไรกันอะไรประมาณนี้เราก็ถือว่าเขาเป็นเรื่องเล่น
คราวนี้วันสุดท้ายที่คนไข้เคสนี้จะเดท
ก็คือวันนั้นพี่เนี่ยขึ้นเวรเช้าดึกเวรเช้าเห็นแล้วว่าคนไข้น่าจะไม่รอด
แล้วก็แจ้งทางหมอก็แจ้งไปทางญาติแล้วว่าคนไข้เคสนี้อาจจะอยู่ได้ไม่นานนะ
แล้วญาติก็ได้มีการเซ็นหลายอย่างแล้วว่า
อยากให้คนไข้ไปอย่างสบายที่สุดไม่ต้องการช่วย
ทางการช่วยหายใจเด็ดขาดใดทั้งสิ้นอะไรอย่างนี้ค่ะไม่ให้ยื้อ
ใช่ค่ะอยากให้คนไข้ไปอย่างสบายที่สุด
คราวนี้ระหว่างที่กลางวันก็ได้คุยกับคนไข้ว่า
ถ้าง่วงก็นอนพักนะไม่ต้องห่วงอะไรหรอก
คุณจะได้ไม่ต้องเจ็บก็คือได้คุยกันอย่างนี้ค่ะ
แล้วเขาก็ขอน้ำขออะไรเราก็เอาน้ำหยดใส่ปากให้เขา

ถ้าผมตายคุณช่วยเอาชุดนี้แต่งให้ผมได้ไหม
คนไข้ก็ยังยังไม่เป็นอะไรพี่ก็ลงเวียนเช้าไป
คราวนี้ก็ต้องกลับมาเวรดึกเวรดึกเนี่ยจะขึ้นอยู่ที่ห้าทุ่มถึงเจ็ดโมงเช้าใช่
ไหมคะก็ต้องมารับเวรก่อนก็มาที่สี่ทุ่มครึ่ง
แต่รู้ว่าเดี๋ยววันนี้จะต้องมีคนเดทแน่นอน
คือจะเป็นกลิ่นที่เหมือนน้ำอบผสมกับน้ำเหลืองค่ะตีกัน

พอมาถึงก็ส่งเวรอะไรกันเสร็จ
เคสนี้ หนูว่าไม่น่าจะ

ซึ่งเวลาตอนนั้นเนี่ยห้องเนี่ยคนไข้เต็มหมด

คนไข้เคสนี้สิ้นลมอย่างสงบ

แล้วก็ได้โทรรายงานแพทย์แพทย์ก็ขึ้นมาเพื่อจะรอตัดเวลาใช่ไหมคะ
อย่างน้อยก็สองชั่วโมงจะต้องให้ออนวอร์ดไว้
ก็คือหมายถึงว่าต้องมั่นใจว่าคนไข้เดทแน่นอน
ต้องนอนอยู่ตรงนั้นสองชั่วโมง
ชั่วโมงก็ได้ติดต่อยาดญาติก็ไม่ขึ้นมานะคะ
ญาติก็แค่แจ้งมาว่าเดี๋ยวจะเอารถมารับศพข้างล่าง
ก็คือห้องเก็บศพของโรงพยาบาลนี้ค่ะจะอยู่ชั้นใต้ดินเลย
คราวนี้เราก็เปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับคนไข้เช็ดตัวทำความสะอาดเรียบร้อย

เขาบอกไว้ใช่ค่ะญาติก็ยังไม่ไม่ได้นำชุดอะไรมาให้
จนถึงประมาณตี๒เพราะจากเที่ยงคืนถึงตี๒
เราก็ต้องเคลื่อนศพของคนไข้ลงไปข้างล่าง
คราวนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่เวรเปรย์แล้วก็คนเฝ้าห้องตรงนี้ค่ะ
เป็นคนมารับเราจะไม่ต้องลงไปแล้วเพราะเป็นหน้าที่ของเราเสร็จแล้ว
ก็ได้ย้ายคนไข้ลงไปแล้วก็ให้แม่บ้านเคลียร์ห้องไว้

ห้องถ้าคนไข้เพิ่งเดทใหม่ใหม่เนี่ยเราจะยังไม่ไม่รับใหม่ ค่ะคราวนี้
อันนี้คือมันเป็นลักษณะแบบห้องส่วนตัวไม่ใช่เตียงรวม
ไม่ใช่ค่ะคือจะเป็นห้องห้องคนไข้เคสเดียวเคสเดียว
เป็นในเชิงของโรงพยาบาลเอกชนหน่อยคราวนี้เราเราก็พอตีสองสักพักข้างล่างเนี่ยเจ้าหน้าที่ข้างล่างเนี่ยค่ะที่ว่าดูแลห้องห้องดับจิตเนี่ยโทรขึ้นมาบอกว่าญาติไม่โอเคกับชุดนั้น
นี้คนไข้ได้ขอร้องไว้ว่าให้เราแต่งชุดนี้ให้กับเขานะ
ยังไงก็ยืนยันว่าไม่สมเกียจของเขา
ก็คือญาติเนี่ยจะไม่ปกติก็ไม่ค่อยสนใจคนไข้เคสนี้อยู่แล้ว
แต่วันนั้นคืออยากให้แต่งชุดเป็นผ้าไหมไทย

โดยบอกว่าเราจะต้องลงไปเปลี่ยนชุดข้างล่าง ครับ
คราวนี้จะต้องทำยังไงหน้าที่ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของเรา
กับน้องอีกคนนึงที่อยู่ทีมเดียวกัน
เราต้องลงมาเปลี่ยนชุดที่ห้องดับจิต
ยามตีสองค่ะห้องดับจิตที่นี่ชั้นใต้ดินเลย
ซึ่งจะเป็นชั้นที่แบบว่าไม่มีอะไรเลยใช่ไหมคะ
จะเป็นห้องเข้าไปแล้วจะเป็นห้องเล็ก
ขออธิบายนิดนึงว่าห้องดับจิตจะเป็นแบบว่าเดินเข้าไป
เจ้าหน้าที่เนี่ยจะอยู่แค่ข้างหน้าแล้วจะเป็นห้องเล็ก
ที่นี่อาจจะไม่ใช่เป็นโรงพยาบาลรัฐบาลใหญ่ๆที่จะมีห้องมี
มีหีบศพไม่มีค่ะจะเป็นแค่ห้องโล่งสี่เหลี่ยม
แล้วเอาศพคือวาง วางที่ที่เตียงคือรอที่จะขึ้นกลับเท่านั้น
คราวนี้ พอเราไปถึงก็ไปเจอน้องอีกคนนึงน้องคนนี้เพิ่งจบใหม่หมาดๆเลยค่ะ เขาก็
เขาก็กลัวก็คือยอมรับกลัวแต่ถ้าตอนนั้นเรากลัวไปด้วย
เท่ากับว่าเราจะทำงานไม่ได้เราก็ต้องเดินหน้าต่อไปให้ได้
และสิ่งหนึ่งที่พี่จะพูดตลอดว่าถ้าเราเห็นวิญญาณ
เราจะรับไม่ได้คือหน้าเละหรือว่าจิตสุดท้ายที่เขาเป็นจริง
แต่ถ้ามาแบบปกติหรือเงาดำเราจะเฉยมากกับสิ่งที่เราเห็น
ระหว่างที่เดินไปเนี่ยก่อนจะถึงห้องดับจิต
มันก็มีแบบแค่เงาดำผ่านเราไปอย่างเงี้ยเราเห็นแล้วแหละ
แต่เราก็ตอบในใจว่าหนูมาดีนะหนูมาแค่มาช่วยเขาเปลี่ยนเสื้อผ้า
ไม่มีอะไรต่อกันนะคะก็คือพยายามบอกพูดตลอด
จนเข้าไปถึงห้องห้องดับจิตเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าจะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เขา
คราวนี้น้องที่ยืนตรงข้างก็พูดขึ้นว่าพี่หนูหายใจไม่ออก
แต่เราเห็นแล้วแหละมีเงาดำยืนเบียดเขาอยู่สองข้าง
เราก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกน้องคิดมากห้องมันแคบ
แต่ตอนนั้นคือตัวพี่เองเนี่ยไม่เห็นนะคะไม่เห็นคนไข้เคสนี้

ใช่ค่ะคราวนี้พอจะเปลี่ยนชุดเปลี่ยนไม่ได้
อาจจะมองด้วยทางของวิทยาศาสตร์ก็คือ
เวลาคนไข้ที่เสียชีวิตไปหลายชั่วโมงเส้นก็จะหยุด

แต่เราก็เชื่อในทางของศัยศาสตร์ส่วนหนึ่งก็บอกว่า
คุณเนี่ยเราไม่ได้อยากจะเปลี่ยนชุดให้คุณหรอกนะ
แต่ญาติอยากให้คุณแต่งชุดนี้คุณเห็นใจเราเถอะ

สักพักจากที่ว่าแขนนี้เกร็งก็คลาย

ไม่ค่ะคือจะอ่อนเลยค่ะจะอ่อนให้เลยแล้ว
แล้วก็เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดได้
เปลี่ยนชุดเสร็จก็กลับขึ้นมาที่แผนก

หมอทำห้องเสร็จแล้วนะ

เพราะว่าคนไข้เก่าเพิ่งออกไป

เวลาผ่านไปประมาณเกือบตีห้า

บอกว่าพี่มีเคสมาเคสนึงอะ
คนไข้เขาเจ็บแน่นหน้าอกมา

เราก็บอกทำไงล่ะตอนนี้ห้องก็เต็มมากเลย

นั้นใช่ค่ะซึ่งเป็นห้องที่ติดกับเคาน์เตอร์
จริงแล้วมันต้องเว้นระยะไว้ประมาณขนาดไหน
ก็คืออย่างน้อยให้ผ่านวันไปก่อน
เพราะว่าส่วนใหญ่ญาติเนี่ยค่ะจะต้องเอาพระมาทำพิธี
แต่เคสนี้ไม่ได้มีการทำอะไรเกิดขึ้นเลย
คราวนี้ตีสี่กว่าแล้วเขาโทรมา
ซึ่งจะเป็นหน้าที่ที่เราปฏิเสธคนไข้ไม่ได้เราต้องทำ

เตรียมน้ำให้กับเคสที่จะขึ้นมาใหม่
ด้วยว่าเป็นทีมเราด้วยเราจะเกี่ยงให้คนอื่นทำก็ไม่ได้
ก็เดินไปด้วยถามว่ากลัวไหมลึกก็กลัวมีบ้าง
แต่ว่ายังยืนยันคำเดิมค่ะด้วยหน้าที่
ก็ไปถึงห้องที่นั่นนะคะ

เราสามารถมองผ่านทางกระจกได้ว่าคนไข้กำลังทำอะไรอยู่
เพราะว่าบางครั้งเราจะเข้าไปรบกวนคนไข้บ่อยไม่ได้

ก็เลยมองไปที่กระจกว่ามีอะไรไหมเรารู้แหละมันเป็นห้องเปล่า
แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือคนไข้เคสนั้นนะคะ

ถามว่ากลัวไหมกล้าเปิดไหมไม่กล้าเปิดค่ะ

ทุกคนก็ไม่มีใครมาคือรักเรามาก

เสร็จแล้วทีนี้ก็เลยไปบอกแม่บ้านว่า
ป้าถ้าป้าช่วยหนูเปิดห้องนะเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูเลี้ยงข้าว

ป้าก็เลยบอกโอ๊ยไม่ต้องกลัวหรอกหมอไม่มีอะไรหรอก
ป้าก็เปิดห้องเปิดไฟเสร็จสับไม่มีอะไรค่ะ
ไม่มีอะไรนะคะเขาเปิดรอเคสนั้นรับมา
คนไข้เคสที่มาต่อเนี่ย
เป็นป้าลาวอายุสักห้าสิบเจ็ดตอนนั้น
แต่ญาติเขาต้องกลับไปบ้านไปเอาของก่อน
ซึ่งต้องทิ้งคนไข้นอนคนเดียว
แรกรับแล้วก็วัดวันทรายรับทุกอย่างเรียบร้อยหมดใช่ไหมคะ

ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงคนไข้กดออดมาอย่างกระหน่ำเลยค่ะ
ใช่ค่ะก็วิ่งกันไปนึกว่าคนไข้เจ็บหน้าอก
คนไข้บอกว่าเนี่ยมีผู้ชายลักษณะอย่างนี้ผอมดำ

บอกว่าเตียงเขาจะนอนไม่ได้
เราก็ช่วยกันปลอบว่าป้าไม่มีอะไรหรอกค่ะ
มันเป็นมันไม่มีอะไรป้าคิดมากไปเอง

ใช่ค่ะพูดประมาณนี้ซึ่งปลอบปลอบให้กับคนไข้ที่จะอยู่ต่อ

เพราะว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงเดี๋ยวก็เช้าแล้วเดี๋ยวญาติก็ต้องมา

ซึ่งวันนั้นพี่จะต้องมาต่อดึกอีกวันหนึ่ง

แล้วคราวนี้ก็มาขึ้นดึกอีกครั้งหนึ่ง

ก็ได้ฟังคนนั้นคนนี้เล่าแต่ไม่เล่าแบบไม่ได้เจอแบบจังเหมือนกับเรา
เห็นแค่เงาบ้างเห็นแค่แว๊บบ้าง

เอ้าทำไมทำไมออกเร็วจัง

ระหว่างที่แกนั่งกำลังอยู่ชักโคกค่ะมีมือยื่นลงมาจากเพดานนะคะ
คนไข้กรี๊ดหนักมากแล้วกดออดรัวเลย
ยังไงก็ขอกลับบ้านยังไงก็ขอกลับบ้าน
สุดท้ายหมอก็ยอมให้คนไข้กลับสุดท้ายห้องนี้เป็นห้องว่าง
เราก็ขึ้นเวรดึกก็คงไม่มีอะไรหรอกคืนนี้

เพราะเราก็ยังไม่พร้อมกับความรู้สึกนี้
คราวนี้พอคืนนี้จริงค่ะไม่มีอะไร

จะมีน้องในสี่คนนี้เขาเพิ่งท้องอ่อน
เขาก็บอกว่าพี่วันนี้หนูขอพักได้ไหม
เคลียร์งานเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูไปนอนข้างหลังเคาน์เตอร์นะคะ

แล้วน้องอีกสองคนคือเขานอนฟุบหน้าเคาน์เตอร์ค่ะ

แต่ก็นั่งไม่ได้หันหน้าเข้าเคาน์เตอร์ใช่ไหมคะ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

เป็นเท่ากับว่าออฟแล้วก็ดึกที่สาม

ด้วยสลับสายตาของเราก็จะเห็นคนเหมือนคนเดิน

มันจะเลี้ยวเข้าไปจะเป็นลิฟต์หลัง
เขาเรียกว่าลิฟต์ส่งของ

หรืออะไรต่างเราจะไม่มีสิทธิ์ใช้ลิฟต์นี้

แต่งชุดคนไข้เลยค่ะเดินแวบเข้าไป

คนไข้หนี ก็บอกทุกคนว่า
เราเห็นคนไข้ต้องวิ่งไปดูนะเขารีบไปดู
ก็ไม่มีอะไรอีกใจหนึ่งก็เริ่มคิดแล้วว่า

ไม่ใช่คนไข้แล้วน่าจะมีอะไรแปลก
ก็เลยถ้าเห็นแค่นั้นไม่เป็นไรหรอก

คุณจะมายังไงก็ได้ขออย่างเดียว
อย่ามาแบบเละเรากลัวมาก

หรือว่าเราอยากจะช่วยอะไรให้เราช่วย

มันใจลึกก็กลัวค่ะคุณแจ๊ค
ก็เลยไปช่วย
จัดงานให้เวรเช้าที่จะขึ้นต่อไป
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวบอกน้องที่เคาน์เตอร์ว่า

เรามีเวลาว่างเคาน์เตอร์ที่ที่ทำงาน
เนี่ยค่ะจะเป็นเคาน์เตอร์แล้วล็อกถัดไปก็จะเป็นห้องห้องเก็บผ้า

ซึ่งตรงนั้นจะเป็นไฟมืดหมดเลยตั้งแต่กลางคืน

เพื่อจะให้เวรเช้าก็ได้ทำงานต่อไป

ก็จัดผ้าก็คิดอะไรเพลินอยู่
ระหว่างที่จัดผ้าเราก็เห็นคนเดินผ่านเราไป

เราก็คิดว่าสงสัยแม่บ้านคงเข้าไปเก็บของ
ก็ยังคิดว่าเอ๊ะทำไมแม่บ้านเดินแล้วไม่เปิดไฟ
คือถ้าแม่บ้านแบบเก็บของเนี่ยเขาต้องเปิดไฟห้องถัดไป

แต่กึ่งเดินไม่ใช่กึ่งไม่ใช่กึ่งเดินค่ะ

แล้วก็เอ๊ะทำไมป้าถึงไม่เปิดไฟ

ก็จัดผ้าไปก็คิดคิดอะไรเพลินไป
ถ้าจะเป็นอะไรจะมายังไงขออย่างเดียว

จัดผ้าอะไรเสร็จพอหันไป
คือคุณสาค่ะมาหน้าตาที่เละเนื้อตัวแบบมีหนองเต็มตัว
ยืนยิ้มแบบ เท่านั้นแหละค่ะคุณแจ๊ค
คือซุดไปนั่งกองกับพื้นอะแล้วใช้คำพูดว่าจ๊ะเอ๋
คือซุดไปกองกับพื้นเสร็จร้องไห้แบบหนักมาก
เรากลัวมากร้องกรี๊ดทุกคนก็วิ่งมา
ถามว่าพี่เป็นอะไรเราก็เล่าให้ฟังกับเล่า ถูกบ้างไม่ถูกบ้างอืม
ทุกคนจะเชื่อเพราะเนื่องจากว่าคนอื่นก็จะเห็นแต่ไม่ได้เห็นแบบเหมือนเราอย่างนี้
ทุกคนบอกว่าพี่ใจเย็นเดี๋ยวตามเวรตรวจการให้ ครับ
สักพักหนึ่งเวรตรวจการก็คือขึ้นมาแล้วก็เล่าให้เวรตรวจการฟัง
แต่ยังไม่ได้ทำเขาคงมาลาแหละอย่าคิดมากเลยเดี๋ยวมาอย่างนี้ค่ะไปเถอะเดี๋ยวไป
ได้ไปทำบุญอะไรหลังจากนั้นก็ไม่เจออีกเลยค่ะ

บอกว่าถ้าอยากจะมาเนี่ยคือมาดี
หล่อเหมือนกับที่น้องพยาบาลคนนั้นเขาเห็น
แต่นี่คือเหมือนคือเขาไม่ได้มาหลอกนะ

คือตั้งใจมามาจ้าเอ๋มาแกล้งเล่น
เฉพาะในฐานะเอาจริงคนสนิทกัน

เพราะว่าตัวของพี่ปลาเนี่ยดูแลเขาจนวาระสุดท้าย

ไปที่บ้าน เหมือนเขาวน ไม่มีค่ะไม่ไม่เจอที่บ้าน
เวียนอยู่แค่นั้นอะเขาออกไปจากตรงบริเวณนั้นไม่ได้ ใช่ค่ะโอ้โหแล้วหลังจากนั้นก็ไม่

อันนี้ขออนุญาตถามเป็นการส่วนตัว

ที่คนทั่วไปไม่สามารถที่จะเข้าไปใช้ได้

เป็นลิฟต์ใช้สำหรับในการขนศพเข็นศพขึ้นลงใช่ค่ะ
จะเป็นลิฟต์เฉพาะก็คือส่วนใหญ่จะอยู่ข้างหลัง ส่วนลิฟต์ที่เราเคยไปใช้บริการคือเป็นลิฟต์ยาว

ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจะไม่ปนกัน ใช่ไหมฮะ

อยากจะบอกอย่างนี้ว่าเรื่องของพี่ปลาเนี่ย
มันยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง
แต่อยากจะบอกว่าเวลาของเรามันไม่ทันจริงฮะ
พี่ปลายังมีอีกหนึ่งเรื่อง
และเขาบอกว่าน่ากลัวไม่แพ้เรื่องนี้เลยฮะ
เพราะฉะนั้นเราเก็บไว้ก่อนนะพี่ปลานะ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าฮะคุณผู้ชมจะได้ฟังอีกหนึ่งเรื่องจากพี่ปลาครับ
เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลเหมือนกัน
แต่คราวนี้ไปเป็นผู้รับบริการค่ะ

เราเป็นผู้ที่เข้าไปรักษาตัว

เพราะฉะนั้นศุกร์หน้าพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับคุณผู้ชมครับ
และในค่ำคืนวันนี้สถานีผีดุของเราหมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้ครับ

ครั้งหน้าเจอกันนะครับกับสถานีผีดุของเรา